คุณผู้ชมพี่น้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องนิสัยเหมือนกันนะ
พี่น้องคู่นี้เนี่ยตัวน้องชายคนรักทั้งหมู่บ้าน
แต่พี่ชายเนี่ยระรานคนทั้งหมู่บ้านเหมือนกัน
คุณคิดดูสิสิบปีที่แล้วพี่ชายเคยฆ่าพ่อตัวเองมาแล้ว
แล้วเนี่ยพี่ชายก็มีอาการคลั่งจะออกไปนอกบ้าน
น้องก็ห้ามไว้กลัวจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนทะเลาะกันค่ะ
น้องทนไม่ไหวเอาไม้จากรั้วแปลงผักอะ
ฟาดไปที่ไทยทอยพี่ พี่ตายเลยค่ะเออ ครับ
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจที่สพบ้านแปลง
พร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันแล้วก็มีคนตายด้วย
อยู่ที่ตำบลหนองตาคงที่โป่งน้ำร้อนของจันทบุรีนะคะ
คนตายเนี่ยคือพี่ชายชื่อว่านายสมศักดิ์อายุสี่สิบสองปี
นอนหงายอยู่ตรงถนนสี่แยกตรงนี้ค่ะแผลเนี่ยคือโดนตีที่ที่ไทยทอย
แล้วก็มีท่อนไม้ตกอยู่ใกล้ศพท่อนไม้ยาวประมาณสักเมตรหนึ่ง
มีมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่อะอันนี้คือท่อนไม้ค่ะ

คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือน้องชายของคนตายชื่อว่านายองค์อาจอายุสามสิบเก้าปีค่ะ

สองพี่น้องทะเลาะกันตีกัน
เพราะอะไรตัวพี่ชายคนพี่เนี่ยนะเขามีอาการป่วยทางจิต
คุ้มคลั่งอารวาสไปทำลายข้าวของในบ้านแล้วพี่จะออกมานอกบ้านไง
น้องก็กลัวสิเฮ้ยถ้าเกิดว่าพี่คุ้มคลั่งขนาดนี้
ออกไปเนี่ยชาวบ้านต้องเดือดร้อนแน่เลย
ห้ามพี่ไม่ให้พี่ออกค่ะ
พี่ก็ทำร้ายน้องแล้วหลังจากนั้นน้องก็คงไม่ไหวแหละ
หยิบท่อนไม้ที่ปักไว้เป็นรั้วแปลงผัก
ฟาดสวนไปที่ไทยทอยครั้งหนึ่ง
พี่ล้มฟุบเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วน้องก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยคนที่เป็นพี่ชายเนี่ยผู้ตายเนี่ยนะ
เคยติดยาเสพติดหนักมาก
ฆ่าพ่อตัวเองมาแล้วเมื่อสิบปีก่อน

พอออกจากคุกมาก็อลวาดประจำเลย

นิสัยเนี่ยนะพี่กับน้องต่างกันคนละคั่วเลย
หน้ามือกับหลังเลยคุณผู้ชม

น้องเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีคนรักทั้งหมู่บ้าน
แต่พอเห็นพี่เป็นแบบนี้น้องก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ